มาเริ่มต้นกันเลยในโลกโซเชียลตอนนี้เนี่ย
เขาแชร์กันเยอะมากเป็นคลิปน่ารักของเพื่อนร่วมโลก
หมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์มากกับมนุษย์นะคะ
เวลาน้องหมาเนี่ยนั่งรอมนุษย์เนี่ยโอ้โหน่าสงสารนะ
บางทีก็แบบทำหน้าเศร้าไงเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา
เมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าน้องหมาตัวนี้เป็นน้องหมาสายชิว
ไปดูกันซิว่าชิลขนาดไหน
ดูความชิวสิครับ เป็นยังไงคุณ
คือถ้าเป็นเปรียบเทียบกับคนนะ ก็คือนั่งห้อยขา ค่ะ
นั่งกระดิกขา เออสบายเลย

นี่คือน้องหมาพันธุ์ไซบีเรียนหัดกิน
ไม่มีเขามีแต่ไซบีเรียนฮัสกี้
โอ้โหไซบีเรียนหัด ไซบีเรียนหัดกิน รุ่นนี้ไม่ต้องหัดแล้ว

หมาพันไซเบเรียนฮัสกี้ใช่ไหมคุณชนะ
ชื่อว่าน้องไซนะคะน้องไซเนี่ยมีท่าทางน่ารักเลย

นั่งกระดิกขารอเหมือนคนไขว่ห้างกระดิกเท้าอะคุณ
ประมาณนี้นะคะสูดอากาศไปช่วงนี้
อากาศดีไม่ดีก็นะว่ากันไป

บางที่อากาศไม่ดีเดี๋ยวต้องหาหน้ากากมาใส่ให้น้องหมาด้วยนะคะ

หมาจะป่วยนะคะ ฝุ่นมันมาเดี๋ยวมันก็ไป
ถูกต้อง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ

น้องหมาเขานั่งชิวนั่งรอแบบนี้
เจ้านายเขามาเจอเขาเลยรู้สึกว่าอุ๊ยชิลจังเลยสบายใจจังเลย
เวลาเจ้านายไม่อยู่จะแอบนั่งรอแบบนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้น้องหมาที่บ้านคุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
นี่ คุณชนะเวลาคุณนั่งรอคุณพ่อคุณแม่มา

ดีค่ะ น่ารักเชียวตัวนี้นะดูไม่ดุใช่ไหมคะ?

ฉีดยายัง ฉีดยายัง อะไรนะ รอบสะดือใช่ไหม

คุณชนะ รอบหรือเปล่า รอบเอว
ฉีดรอบปากไงเมื่อวานคุณชนะบอกให้รูปปากแล้วจะมีลาบ
เรียบร้อยครับ รูปตามคุณชนะ

เป็นยังไงถูกด้วย โอ้โหปากเปิกแห้งถลอกปอกเปิก
เรียกได้ว่า ผิวไอ้หนังตรงปากหลุดติดมือเลยอะ
อย่าไปทำตามคุณชนะบอกแล้วนะคะ